เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบ้านผือเนี่ยอ่านมิเตอร์ออกบิลค่าไฟฟ้าแล้วเอาไปเสียบตามเสาตามเสาตามรั้วไม้
ชาวบ้านจะเห็นได้ยังไงกล่องใส่บินก็มีกระบะใส่
ทำงานมักง่ายอุ้ยเขาพูดแบบนี้เลย
บิลหายชาวบ้านหาบินไม่เจอไม่ได้จ่ายค่าไฟก็มายกมิเตอร์ออกอีก

นี่เกิดขึ้นที่หมู่สองค่ะบ้านนาอ่างที่อำเภอบ้านผือของอุดร
ทีนี้เราไปคุยกับคุณต๊อปคุณต๊อปสาวสวยวัย ยี่สิบแปด ปีที่เป็นคนโพสต์เนี่ยแหละ
คุณต๊อปบอกงี้วันที่ยี่สิบพฤศจิกาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อ่านมิเตอร์มาเสียบบิลค่าไฟ
แล้วมันหลายบินหลายบ้านเอาไว้ที่รั้วหน้าบ้าน
บ้านคุณต๊อปเหรอเปล่าจ้ะหลังนั้นน่ะไม่มีใครเขาอยู่บ้าน
เอ้าส่วนตัวคุณต๊อปมองว่าทำงานแบบนี้มันมักง่าย
บ้านบางหลังนะมีบินก็เอาไปเหน็บไว้กับสายไฟตรงหม้อมิเตอร์บนเสาไฟฟ้า
ใครจะไปเงยหน้าดูทำไมล่ะฉันมีตู้จดหมายให้กับบะไซ
ทำไมล่ะฉันมีกล่องใส่ก็มาใส่
หรับแล้วถ้าสมมุติเกิดว่าบินนี้มันถูกลมพัดมันปลิวหายไปหรือว่าฝนตกเปียก
แล้วทำไงนี่มันเสียเวลามากนะเพราะว่าเวลาพี่ไม่มีบินไปจ่ายค่าไฟ
โดนตัดแล้วต้องไปเสียเวลาต่อพวกแบบหม้อแปลง
บางคนบอกบินไม่มาเสียบที่กล่องก็ไม่รู้ว่าบินอยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยวพวกนี้มันปลิวไปเอาฉันโดนตัดไฟยกมิเตอร์ฉันก็ต้องเดือดร้อนอีก
แล้วมันไม่ใช่ความผิดของฉันน่ะลองฟังคุณต๊อปค่ะ
ครัวเรือนสามหลังคานะคะ ก็จะมีบ้านข้างๆ แล้วก็บ้านตรงข้ามด้วย
อันนี้ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะทำไมทำไมถึงได้มาเสียบไว้ที่เดียว
ทั้งทั้งที่ทุกบ้านก็มีอยู่แล้ว เพราะว่าเจ้าตัวเจ้าของบ้านนะคะ
เขาก็จะหาบินไม่เห็นเวลาเขาจะจ่ายค่าไฟก็ทำให้ไม่ได้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็อีกก็คือกรณีหนึ่งก็คือเห็นน้อง น้องบ้านใกล้ๆกันนะคะ อืม
เขาก็ถ่ายรูปส่งให้ดูว่าเออทำไมทำไมถึงเสียบไว้ที่ เสารั้ว
เสารั้วซึ่งเสารั้วที่น้องถ่ายมาก็คือจะมีห้าใบ นั่นหมายความว่าบ้านห้าหลัง
อยู่แถวๆนั้นแหละ ใช่ค่ะ ซึ่งซึ่งเสารั้วนั้นก็จะเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่ ค่ อืม
แล้วไงคืออาทิตย์หน้าจะสิ้นเดือนแล้วแล้วทำยังไงก็ต้องเอ๊ะอยู่ไหนนะ
บินค่าไฟบ้านฉันไปเสียบอยู่ตรงเสาไหนนะแบบนี้เหรอ?
น้องต๊อปคนสวยอุตส่าห์เล่าให้ฟังยังยิ้มได้อยู่แต่ถ้าบินหายยิ้มไม่ออกนะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเรื่องใหญ่แต่เนี่ยเอาจริงพอเล่าข่าวนี้ไปคุณผู้ชมบางคนก็
คอมเมนต์มาแหละบอกว่าถ้าไม่มีบินยังไงมันก็จ่ายค่าไฟได้เหมือนกัน เหรอฮะ
แต่ว่าชาวบ้านบางคนเขาก็จะคุ้นชินเนาะถือบินไปแล้วก็ไปจ่ายตังค์โดยเฉพาะผู้เท่าผู้แก่ค่ะ
เรื่องนี้ก็เลยต้องถามทางผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบ้านผือหน่อย
นายยุทธนาพลประเสริฐชี้แจงแบบนี้ค่ะ รู้แล้วนะเรื่องนี้
ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับชาวบ้านแล้ว
จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเอาชี้แจงชาวบ้านเข้าใจแล้ว
เราก็อยากเข้าใจด้วยค่ะหัวหน้ายุทธนาคะอยากรู้ด้วย
ก็ ยอมรับมาแบบนี้ค่ะบอกว่าพนักงานของบริษัทรับเหมาอ่านมิเตอร์
เขาเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่เขาไม่ใช่คนในพื้นที่
ก็เลยทำงานแบบผิดพลาดแล้วก็เป็นการทำงานที่มักง่าย
ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลงในงานด้านบริการลูกค้า
แต่พอหลายคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วโหคือคุณมีหน้าที่แจ้งเรื่องค่าไฟใช่ไหม
คุณก็ควรไปเสียบบินที่บ้านไหมอันนี้มันเป็นหลักการง่าย
บางคนก็ยังคิดแบบนี้อยู่นะทีนี้ก็เลยประสานไปยังบริษัทรับเหมา
บอกว่าเปลี่ยนพนักงานอ่านมิเตอร์คนใหม่เลยได้ไหมอันนี้ทางการไฟฟ้าชี้แจงมานะคะ
ส่วนเรื่องของการลงโทษพนักงานคนนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของบริษัทต้นสังกัดที่เขามารับช่วงต่อ
ว่าเขาจะมีการดำเนินการ ลงโทษพนักงานยังไงแต่จริงๆอะถ้าเกิดมาทำงานแบบนี้
มันเหมือนกับเป็นเรื่องพื้นฐานที่ต้องอบรมพนักงานแล้วก็ให้รู้หน้าที่ว่าเราจะต้องเอาบินไปเสียบตามบ้านต่าง
แล้วเนี่ยที่ชี้ให้ดูเนี่ยแต่ละบ้านเขาก็จะมีเหมือนกับแบบบางบ้านมีตู้บางบ้านมีกล่อง
จริงมันเป็นตู้ของการไฟฟ้าเขาเลยที่เอามาให้บริการเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมส่งมาทางเฟสทางยูทูปนะบอกว่าไม่แปลกค่ะที่บ้านก็เอาไว้ที่เสาไฟเหมือนกัน

ม้วนแล้วก็ยัดใส่รูอย่างนี้หรอคะคุณผู้ชม
แต่บางคนเขากลัวหล่นกลัวหลุดหายนะ